สัปดาห์นี้นะครับจะเป็นสัปดาห์ที่ แปด แล้วนะครับ
ที่ความมันความดุเดือดความเข้มข้นนะครับ
จะเกิดขึ้นณเวทีแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ

พยัคฆ์เพชรวันนี้ดูครับตัดผมสั้นเกรียนน่ารักมากครับ

ถีบซ้ายชกด้วยความมั่นใจครับ

ยกแรกครับแต่โดนตีไปแล้วดูครับ

ไฟสองครับเข้มข้นแล้วครับ

แข้งขวาครับ เสียงดังฟังชัด

ดูในจับหมุนหาเหลี่ยม

ปานเพชรแม่จังหวะสุดท้าย พยัคฆ์ดำเตะตัดล่างครับ

แข้งขวายัดไส้ แล้วนะ
พยัคฆ์ดำขึ้นมาโอ้โหเรียกว่า
ลูกนี้ฉายชุดใหญ่ครับพยัคฆ์ดำ จังหวะ

โอ้โห ทิ้งไปทั้งไหล่ครับหมัดซ้ายแล้วก็ตามด้วยเข่าซ้าย
ดู super slow ครับ ซ้ายเต็มหน้าครับ
แล้วก็เกี่ยวแล้วก็เสียบเข่าซ้ายตามโอ้โหไส้แทบพัง
ลำหักลำโค่นดีทั้งคู่ครับเรียกว่ากะทีเดียวไม่ต้องซ้ำครับ
ฝ่ายน้ำเงินโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับ
สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตร

นำโชคแกลำหักลำก้น
เนี่ยครับโชว์เดียวผมบอกแล้วไงครับ
ครับเข้าที่บริเวณกระโดงคางเลยครับ
แหม ดอกนี้ถ้าเป็นช้างช้างก็หลับครับ
เล็งไว้แล้วด้วยครับมองเห็นแล้วนี่แน่เต็มเต็ม

มาเป็นชุดครับโอ้โหมาจากไหนครับเมืองชน

ถ้าวาสนามีมีดวงนี้อาจจะถึงแชมป์ก็ได้ครับ
ถ้าชนะไฟนี้สลับเมืองชนเพชรเตาถ่าน
เพราะว่ามวยรอบนี่มันก็มีอะไรที่มันแปลกๆได้เสมอครับ

เป็นมวยที่ชกสนุกด้วยนะครับ
ต้องเปิดเกมบุกให้เร็วกว่านี้ครับ

แล้วก็จากนั้นฮุกซ้ายแทงเข่าซ้ายครับ

สะบัดแข้งขวาโดนปลายปลายเท้านะครับ
ถ้าลึกกว่านี้หน่อยมีโอกาสสลบเหมือดสูงมาก